ส่วนทางกระทรวงพัฒน์เนี่ยนะคุณวราวุฒินะคะศิลปะอาชา
วันนี้ก็ยืนยันค่ะ สิบแปด กันยายนนี้จ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หกร้อย บาท
ถึงมือแน่นอนนะคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
ค่ะคุณผู้ชมค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังประชุมคอรมอนะคะ
บอกว่าที่ประชุมมีมติอนุมัติโครงการอุดหนุนเงินเด็กแรกเกิด

ก็ใช้งบประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะครับ
ก็จะมีการแจกจ่ายเข้าบัญชีงวดแรกเนี่ยสิบแปดกันยายนนี้นะคะ
เพื่อดูแลเด็กแรกเกิดจำนวน สองล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพัน คน
ซึ่งก็ยอมรับว่ามันเร็วกว่านี้ไม่ได้เพราะว่า
ต้องมีการไปตรวจสอบตัวเลขก่อนให้ถูกต้องนะคะ
แล้วก็ยืนยันบอกการจัดสรรงบปีหน้าจะไม่ให้เกิดปัญหาในรูปแบบนี้อีกนะคะ
เงินเด็กแล้วนะคะก็มาถึงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีก็บอกว่ายังเหมือนเดิม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเหมือนเดิมเนี่ยอนาคตจะลดลงนะ
โอกาสที่จะปรับขึ้นเป็น สามพัน ต่อเดือนหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวว่ากันไปตามขั้นตอน
ครับแต่ยังไม่มีแบบต้องพิสูจน์ความจนอะไรอย่างนี้ไม่มีนะ
ยัง ก็ก็คือได้เหมือนเดิมก่อน นะคะ ตามข่าวอ่าครับครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าดูตัวเลขผู้สูงอายุก็ประมาณสองล้านสองแสนใช่ไหมคะ
งบก็ประมาณกว่าหนึ่งแสนล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยคาดว่าก็จะสูงกว่า
ล้านห้าแสนคน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจ่าย สามพัน บาทต่อคน
งบก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็นกว่า สองแสนล้านบาท
รัฐมนตรีก็บอกว่าจำเป็นต้องดูสัดส่วนงบประมาณ
ว่าพอถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือเปล่า
แล้วจะมีรายได้จัดเก็บอยู่เท่าไหร่
ก็มั่นใจว่าประชาชนอยากได้รัฐสวัสดิการทั่วหน้า
แต่ว่าคงไม่อยากให้ประเทศไทยเป็นเหมือนบางเมืองในยุโรป
ที่มีสถานะล้มละลายเพราะว่ารายจ่ายมากกว่ารายได้
ทำให้ไม่สามารถมีงบมาพัฒนาเมืองได้ นะคะ อืมนะครับ

เรื่องที่ประเทศไทยจะพยายามเป็นสวัสดิการทั่วหน้า
ว่าจ่ายได้ไหมมีภาระงบประมาณ
ฝ่ายที่เห็นด้วยก็มองว่าที่จริงแล้วอาจจะจ่ายได้นะ
อาจจะโยกงบประมาณบางส่วนอะไรมานั่นก็ว่ากันไป
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นข่าวออกมาหลังจากที่
คอรมอนั้นเขามีมติในการปรับเปลี่ยนจ่ายเงินเดือน
ข้าราชการนะครับปกติแล้วก็คือให้งวดเดียว
ก็ไม่เคยรับราชการก็ไม่แน่ใจว่าได้วันไหนนะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการมีมติออกมาว่าตั้งแต่
มกราคมปีหน้าเนี่ยนะครับจะมีการจ่ายเป็นสองงวด
แล้วนายกรัฐมนตรีก็ให้เหตุผลเรื่องนี้มาด้วย
ถึงว่าทำไมต้องจ่ายเป็นสองงวด

คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะฮะชี้แจงครับ
บอกว่ากรณีที่คอรมอนั้นมีการบอกว่า
จะเปลี่ยนการจ่ายเงินเดือนข้าราชการนะครับ
จากเดิมเนี่ยหนึ่งรอบต่อเดือนก็กลายเป็นสองรอบ
ซึ่งคาดว่าจะเริ่มบังคับใช้ได้หนึ่งมกราคมหกเจ็ด
นายกเนี่ยบอกว่าตระหนักดีครับว่ากระแสเงินสดในกระเป๋าทุกคนนั้นเป็นเรื่องสำคัญ
ก็เลยมีดำรินะครับให้เปลี่ยนการจ่ายเงินเดือนค่าราชการเป็นเดือนละสองรอบ
ค่ะเชื่อว่าจะเป็นการบรรเทาทุกข์ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อย
ได้เยอะพอสมควรครับเพราะว่าถ้ามีการจ่ายเงินเดือนสองรอบ
ก็จะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินไม่ต้องคอยให้ถึงสิ้นเดือน
ก่อนจะมีเงินแบ่งจ่ายออกมาเดี๋ยวลองไปฟังกันหน่อยนะครับ
ทางนายกรัฐมนตรีนั้นพูดเรื่องนี้เอาไว้อย่างไรบ้างครับ
เรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นเรื่องบรรเทาทุกข์ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อย
ได้เยอะพอสมควรถ้ามีการจ่ายเงินเดือนสองรอบ
จะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับไม่ต้องคอยถึงสิ้นเดือนก่อน
ก็จะมีเงินแบ่งจ่ายออกมานะครับ โอ้โหแต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหม่นะคุณกาย
ดิฉันเองก็เพิ่งเคยได้ยินจ่ายเงินเดือนสองรอบ เนาะ ครับ ผมว่าเสียงแตกอะ
นะครับเท่าที่ไปดูความเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยก็เสียงแตกนะครับ
เพราะว่าคือย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านายกเนี่ยเขามองว่าการจ่ายเงินเดือนสองรอบเนี่ยนะครับ
อาจจะช่วยช่วยตรงที่ว่าทำให้คนปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะคนที่ได้เงินเดือนน้อยแล้วก็ บริหารจัดการเงินได้ไม่ค่อยดีเนี่ย
ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินโดยเฉพาะกู้หนี้นอกระบบมา
ซึ่งดอกมันก็แพงมากแล้วก็มีข่าวอยู่ตลอดนะเรื่องของการทวงหนี้อะไรต่างเนี่ย
แต่ทีนี้เนี่ยความเห็นที่ออกมาเนี่ยมันก็มี โอ้หลากหลายครับ
ประเด็นร้อนเหมือนกันนะในโลกออนไลน์ที่มีการถกเถียงกันกว้างขวางเลยนะ
อย่างเช่นเดือนสองรอบเนี่ยใช่คนที่เอาคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
เขาก็มองใช่ไหมว่าจ่ายสมมุติจ่ายสองรอบเนี่ยนะครับ
ธนาคารเนี่ยเวลาเขาหักเงินนะครับคุณผู้ชมครับ ใช่ไหม เออใช่
ค่าบ้านค่ารถใช่ไหม เขาก็หักรอบเดียว หักรอบเดียว
เว้นเสียแต่ว่าโอเคธนาคารจะมีการหักสองรอบอันนี้ก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าปกติแล้วคือหักรอบเดียว คือถ้าสักสองรอบเนี่ยก็คือรอบละครึ่งถูกไหม
แล้วถ้าเกิดว่าผูกไว้กับธนาคารเขาหักไปครึ่งแรกแล้วเอาอะไรกินอะ
ใช่ นั่นแหละสำหรับคนที่อาจจะต้องแบบว่าเขาเรียกไงนะ ใช่ไหมคะ
บริหารจัดการเงินค่อนข้างยากลำบากเงินเดือนน้อยนะฮะ
ก็เป็นประเด็นในเรื่องนี้แต่ผมเชื่อนะว่าถึงจะมีมติคอรมอออกมาแล้วเนี่ยนะครับ
ถ้ากระแสสังคมยกตัวอย่างนะฮะมัน มันมันตีกลับอะ ค่ะ อืม
ว่าอาจจะมีการทบทวนนะครับ เออแต่ว่าเรื่องนี้ก็คงถกเถียงกันอีกสักพักหนึ่งอะ
ไม่ต้องแค่ราชการหรอกเอกชนก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะเอ๊ะอย่างนี้การจ่ายเงินพนักงานสองเดือนเนี่ย
มันให้เดือนละสองรอบเนี่ยขออภัยนะฮะมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร
เออ เอกชนมีไหมจ่ายเงินเดือนสองสองรอบต่อ เดือน นะ ผม ผมไม่ทราบว่าแบบ
บริษัทในประเทศนี้อาจจะมีไหมในลักษณะนี้นะครับแต่ก็นี่แหละ
ก็เป็นประเด็นโต้ เถียงผมใช้คำ นี้แล้วกัน ก็ ใช่ก็น่าสนใจเพราะว่าจริงๆจ่ายสองรอบนี่เงินไม่ได้เพิ่มขึ้น
ใช่ ปัญหาเรื่องจำนวนเงินต่างหากใช่ไหมคะที่มีปัญหากับทางข้าราชการ
ที่เงินเขาไม่พอแล้วต้องไปกู้นอกระบบ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่มีการถกเถียงกันกว้างขวางทีเดียวนะคะอ่าใช่
อะส่วนอีกหนึ่งกระทรวงค่ะกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงนี้ก็ถูกจับตาเยอะคุณผู้ชมค่ะคุณสุทินวันนี้ก็เข้ากระทรวงด้วยฤกษ์ดีนะคะ
สิบสาม กันยายน สิบสามนาฬิกากับอีก สิบสาม นาทีค่ะ เข้ากระทรวงกลาโหมทำงานเป็นวันแรกค่ะ

ท่านรัฐมนตรีนี่แหละนะฮะ นะครับ อืมค่ะ อ่าก็ตามธรรมเนียมนะคะ
พอเข้าไปก็ต้องไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงกลาโหมนะคะ

ก็มีพิธีตรวจแถวกองทหารเกียรติยศผสมสามเหล่าทัพนะคะ
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือคือคุณสุธินเนี่ยเป็นพลเรือนคนแรกที่ไม่ได้เป็นเอ่อ
นายกรัฐมนตรีแต่ว่าได้รับการตรวจแถวกองเกียรติยศนะคะเนี่ยค่ะ
ก็จะมีปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะว่าที่ผบทหารสูงสุด
พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือคนปัจจุบัน
แล้วก็ท่านพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลว่าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศ
ก็ร่วมในพิธีด้วยนะคะหลังจากนั้นมีการประชุมมอบนโยบาย
การทำงานนะคะให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพ
แล้วก็ระหว่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขึ้นไปสักการะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงกลาโหมทางทหารเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมเขาบอกว่ามีการนิมนต์พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย
แห่งวัดป่าวังน้ำเย็นซึ่งท่านเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดมหาสารคาม
มาทำพิธีที่ห้องทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
ก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ครับ
ผู้สื่อข่าวเราเนี่ยก็ไปสอบถามพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์คะวันนี้เลิกดีใช่หรือไม่
พระท่านบอกว่าอะไร ท่านท่านก็บอกว่าเลิกดีเนี่ยมันมีทุกเวลา
แต่ขอแต่มีความพร้อมแหละนะคะถ้าไม่มีความพร้อมแล้วเลิกไหนก็ไม่ดีสักอย่าง
เพราะฉะนั้นขอให้อยู่กับความพร้อมท่านก็ให้สติมา
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อค่ะท่านคะได้เจิมเก้าอี้
เพื่อให้คุณสุธินได้อยู่ในตำแหน่งยาวทำงานราบรื่นหรือเปล่า
พระอาจารย์สุริยันก็บอกว่าอันนี้ก็ตอบไม่ได้แต่เจิมให้เจิมให้แหละ
แต่เป็นประเพณีจะได้อยู่เย็นเป็นสุขส่วนจะอยู่ยาวหรือไม่ยาว
อันนี้ขึ้นอยู่กับการทำงานของเจ้าตัว นี่ ค่ะ ครับ บางที ก็อาจจะอยู่ที่ญาติโยมด้วยแหละไง
อยากจะให้พระท่านเจิมอะนะครับพระท่านก็เจิมก็เจิมหน่อย ครับ นะครับ ขวัญและกำลังใจ ใช่ไหมคะ